หนึ่งวัดที่ควรจะต้องไปกันกับวัดราชบุรณะครับ
หลายคนมุ่งหน้าไปวัดใหญ่ จะไปก่ ราบไหว้ พระพุทธชินราช ใช ค่ะ
แต่แวะมาหน่อยสิมันไม่ได้อยู่ไกลกันหรอกวัดราช
วัดราชคนพิโลกเขารู้จักกันดี
ชื่อเต็มคือวัดราชบุรณะนะฮะอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
สาธุชนเดินทางมากราบไหว้หลวงพ่อทองดำ
นี่ฮะท่านประดิษฐานอยู่ภายในวิหารหลวงนะฮะ
และการมาที่นี่มาร่วมทำบุญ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
ทั้งสองข้างของเหล่าบรรดาสาธุชนเนี่ยนะฮะ
เพื่อความเชื่อเรื่องของความเป็นสิริมงคล

โอ้ ตามนี้ตามนั้น
เขย่าเซียมซีก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ฮิตกันนะ

ของใครของมันอย่าไปลอกกัน
ส่วนตรงนี้ฮะต้นศรีมหาโพต้นใหญ่ต้นนี้

เหมือนไปลอดไอ้ช่องตรงนี้ที่มันอยู่ใจกลาง
ตรงต้นโพใหญ่ตรงนี้ได้เลย

แต่ขึ้นไปเนี่ยผู้สูงอายุก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง

เขาบอกว่าต้นโพต้นนี้พอไปกราบไหว้พอไปลอดมาแล้วเนี่ย

เหมือนเป็นการแบบว่าดูดทรัพย์พลังดีจากต้นโพต้นนี้
แล้วหลายคนได้โชคได้ลาบกลับไปก็มีเหมือนกัน
เรื่องของการค้าขายก็ทำให้ค้าขายรุ่งเรืองก็ได้เหมือนกัน

ประมาณนั้นลองไปกันดูที่วัดราชนะฮะ

วัดราชเนี่ยมีข่าวให้มากมายให้ได้ทำเยอะแยะ

นักข่าวในพิศนุโลกชอบมากวัดราช ผมชอบ นักข่าวชอบแต่คุณไม่ชอบ
ผมไปผมก็อย่างน้อยผมได้กาแฟฟรีกลับบ้านแล้วหนึ่งแก้ว คุณไม่ใช่เป็นนักข่าวคุณเป็นมิจฉาชีพ